ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย วันนี้ขอส่งข่าวไปยังนายกรัฐมนตรี
ไม่มีคำขอร้องใด มีแต่คำถาม ถึงผลงานที่ไม่เกิดขึ้น
ในรอบที่ท่านดำเนินการมา ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมได้รับมอบหมายจากพรรคเพื่อไทย ให้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่ชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อน แล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุข
หลายท่านอภิปรายมาแล้วเมื่อวานนี้ เป็นเรื่องร้ายแรง
ถึงความเป็นความตายของคนไทย ก่อนที่จะเข้าภาคเกษตร
ผมขอถามพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
เป็นคำถามที่ต้องมาตอบ
ถ้าไม่มาตอบอย่ามาให้เห็นหน้า คำถามก็คือว่า
สภาแห่งนี้ ผมเป็นสมาชิกอยู่ ได้อนุมัติให้รัฐบาลท่าน
กู้เงิน เมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หนึ่งจุดห้าล้านล้าน หนึ่งล้านล้าน
แก้ปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิด
แล้วให้กระทรวงสาธารณสุข ไปสี่หมื่นล้าน คำถามก็คือว่า
จากเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ท่านประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีทำอะไรอยู่
เมืองนี้ ท่านบอกท่านไม่มีเงิน ท่านยืมไปแล้ว
หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แล้วเริ่มยืมก่อนที่จะเข้าสภาด้วย
เพราะท่านออกกฎหมายก่อน แล้วเอามาให้รับรองทีหลัง
แต่ผมนับตั้งแต่สภานี้รับรู้ คำถามที่ท่านนายกต้องตอบ
ถ้าไม่ตอบออกไปเลย คือ หนึ่งจุดล้านล้าน
ท่านเอาไปทำอะไร ตลอดปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมางมมาลางหลาพูดถึงวัคซีน
กระทรวงสาธารณสุขไปทำอะไรอยู่สี่หมื่นล้าน
หนึ่งหมื่นสี่พันล้านสามารถซื้อวัคซีนได้
สามารถซื้อเครื่องตรวจเล็กที่จะตรวจอยู่ที่บ้านหรือตรวจดูโดยหมอ
ให้คนไทยได้ทั้งประเทศ ทั้งเจ็ดสิบล้าน
ทำอะไรอยู่นี่คือคำถามที่ผมถามแล้วผมจะถามอยู่เรื่อย
ถึงเงินจำนวนนี้ มีทั้งเงิน มีทั้งรัฐมนตรี
มีทั้ง ข้าราชการคอยจัดการ แต่ทำไมถึงล้มเหลวอย่างสิ้นท่า
คำเขียนที่ในคำอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ได้แถลงแล้ว
มันยังไม่ถึงความจริงหรอก มันเป็นเสี้ยวหนึ่งของความจริงที่สูญเสียเท่านั้น
ในความเห็นของผมมันร้ายแรงกว่านั้นร้อยเท่า
เป็นคำถามที่สอง ท่านตอบในสภานี้
ท่านบอกว่าพ่อแม่ครัวอาจารย์สอนให้พูดสุภาพเรียบร้อย
ท่านเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านข่มขู่เขาทั้งสภานี่ผมก็นั่งอยู่
แล้วแสดงว่าไอ้ที่ไม่เรียบร้อยผ่านมานี่ไม่ไม่มีใครสั่งสอนใช่ไหม
ตอบตอบด้วย ท่านประธานที่เคารพ
ผมได้รับมอบหมายให้พูดเรื่อง
ความล้มเหลวของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ในการบริหารการเกษตรของประเทศไทย
ในการบริหารการเกษตรหลายท่านพูดมาแล้ว
ผมจะพูดทุกเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร

ขึ้นประเด็นที่ผมจะพูดด้วยนะ

เอาเรื่องง่ายๆที่เขาพูดกันแล้วก็เห็นกันจะๆ
เอาผลไม้ก่อน เอาที่ไม่ต้องอยู่บ้านผมหรอก
แต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้แทนรู้ทุกเรื่อง

ชาวลำไยขาดทุนทั้งหมด
โดยเฉพาะลำไยภาคเหนือที่ออกมาก่อน
ถามว่าเป็นสาเหตุอะไร

รัฐบาลล่าช้า
กินตรวจพบ โควิดในรังผลไม้และเพียแป้ง
ห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งมาถึงเดือนกรกฎาเนี่ย
เขาส่งหนังสือเตือนมา กรมศุลกากรสาธารณสุข
สาธารณประชาชนจีน ขอความร่วมมือให้ยกระดับมาตรฐานการควบคุม
ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชและการป้องกันการปนเปื้อนโควิด สิบเก้า
ท่านประธานครับ เขาเตือนมาตลอดระยะเวลา
ตั้งแต่ปีหกสามซึ่งท่านมีเงินไปแล้วนะ กู้ไปแล้วนะ
เขาเตือนมา ตั้งแต่ปีหกสามจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ท่านประธานเขาเตือนมาหนึ่งร้อยสิบสี่
ครั้ง ไปยังโรงคัดแยกบรรจุลำไยหกสิบหกราย
ไปที่เชียงใหม่สิบเอ็ดรายลำพูนยี่สิบหกรายจันทบุรียี่สิบแปดสระแก้วหนึ่งราย
จนแล้วจนเล่า รัฐบาลไทยทำอะไรอยู่
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำอะไรอยู่ ลำไยตั้งแต่จอดอก
ถ้าจำไม่ผิดก็คือเดือนธันวามกราเริ่มแล้ว
กว่าจะแก่เดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยมันหกเดือน ฝ่ายราชการไทยทำอะไรอยู่
รัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ นายกประยุทธ์รู้เรื่องไหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรรู้เรื่องไหม
จนกระทั่งคนขายลำไยเดือดร้อนต้องเททิ้งทำไมเททิ้งอะ
เพราะว่าจีนสั่งสิบหก หกสิบหกบริษัทนำเข้า งดซื้อลำใหญ่
มาตรการบอกว่าตลาดนำการเกษตร สิ้นท่า
ไร้ความหมาย นโยบายประกาศโก้หรูล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
นี่คือการสูญเสียของคนที่ปลูกลำไย แล้วก็มังคุดก็เป็นเรื่องเดียวกัน
มังคุดราคาตกต่ำที่สุดในสิบปี ก็เรื่องเดียวกันเนี่ย
เรื่องพบเชื้อโควิดปนเปื้อน เพียแป้ง
อันเดียวกัน กระทรวงเกษตรไทยไม่ต้องมีข้าราชการสักคนก็ได้ใช่ไหม
ถ้าอย่างเงี้ย เวลาเขามีปัญหาท่านอยู่ไหน
แก้ปัญหาไม่ได้สูญเสียมหาศาล
นี่คือเรื่องผลไม้ ท่านประธานครับ
เอาเรื่องที่ไกลผมก่อนนะ
ประมงเอาเรื่องประมง
ประมงไทยเดินขบวนมาขออาชีพคืน
ชาวประมงสุดทนแล้ว ประท้วง รัฐบาลประยุทธ์ทำอะไร
ชาวประมงถึงต้องขายเรือประมงที่เคยมีอยู่สี่หมื่นลำ
จนกระทั่งวันนี้เหลือหนึ่งหมื่นลำ
ประกาศขายเลหลังให้รัฐบาลนี้

รัฐบาลท่านก็ไปออกไง

อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งไปจีนส่งไปรัฐส่งไปประเทศอื่น

ผมอยากจะใช้คำว่าโง่งี่เง่า

ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์เขาเรียกร้องมาตรฐานท่านก็ไปออกกฎหมาย
กฎหมายนั้นไม่ต้องพูดรายละเอียด
แต่มันทำลายชาวประมง
วิถีชีวิตประมงไทย
ท่านไม่ได้เป็นรัฐบาลไทยเหรอ
ทำไมไม่รู้ชีวิตจิตใจความเป็นอยู่ธรรมชาติของชาวประมงไทย
แต่ท่านออกกฎหมายมาทำลายชีวิตชาวประมงทั้งหมด
วันนี้เขายังเรียกร้องอยู่ ว่าเอาอาชีพชาวประมงคืนมา
เมื่อไหร่ ท่านถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้
ถ้ามีนายกรัฐมนตรีอย่างประยุทธ์เนี่ย

ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้
วันนี้สร้างความ
พยศแก่ชาวประมงซึ่งอยู่จังหวัดของท่านเองแหละ
แล้วก็อยู่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่อะ
ใครจะพูดแทนเขาผมนี่ไง
เขาเรียกร้องเอาชีวิตชาวประมงคืนมา

ท่านประยุทธ์ตอบ
ว่าชาวประมงได้ล้มละลายไปแล้ว
เรือประมงเขาขายไปสามหมื่นลำ
เหลือเพียงประมงลายใหญ่อยู่ประมาณหมื่นลำเท่านั้น
ท่านจะคืนชีวิตชาวประมงได้อย่างไร
ในยี่สิบสองจังหวัด รอบชายฝั่งทะเล
นี่คือสิ่งที่ผมถามท่าน

เรื่อง lumpy skin มีคนพูดแล้ว

ที่กำลังพบมากขึ้นมากขึ้น

แต่ว่าท่านทำน้อย
คือเรื่องโรคระบาดในหมู
ในเรื่องของหมูเนี่ย
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่
ลงผิดหมูปีละ ยี่สิบสองจุดสี่ ล้านตัว
คนไทยบริโภคเนื้อหมู
เฉลี่ยแล้วปีละยี่สิบสี่กิโลกรัมต่อคนต่อปี

เนื้อหมูเนี่ยหนึ่งจุด หนึ่งสี่แสนล้าน
วันนี้กำลังเกิดโรคระบาดแล้วก็
ทวีความรุนแรงขึ้น

ต้องเอาแมคโครมาขุดกลบ

เรื่องการเกษตรที่ล้มเหลว

แล้วจะไปประสบความสำเร็จเรื่องอะไรอะ

เอาอ้อยเหรอ

เดี๋ยวนี้ราคากำลังไต่ขึ้นไป

ตอนผมหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย

เวลาผมไปหาเสียงปีหกสองเนี่ย

ผู้แทน ขายอ้อยไม่ได้ดอก
อยู่นี่ตันละสามร้อยยังไม่ได้เลย

ลานลานอ้อยไม่ซื้อ

ของชาวไร่อ้อยไง

เขาเรียกว่ากากอ้อยหรือลำอ้อยแห้ง

แล้วทำไมอะรัฐบาลยังไม่คิด
ราคาให้ ชาวอ้อยเลย

เจ้าของโรงงานเอาไปสร้างความร่ำรวยมากมาย

รัฐบาลที่ดูแลอยู่เนี่ย รัฐมนตรีเกษตรคนเนี้ย เมื่อไรจะคิด
เมื่อไหร่จะรู้ว่าเขาใช้ ผลผิดจากชาวไร่อ้อยอันเนี้ย
ไปสร้างกำไรมหาศาลสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล
ทุกแห่งในประเทศไทยแต่ท่านประธานรู้ไหมครับ
ว่าเศษซากอ้อยนี้ยังไม่ได้รับ การทดแทนคืนให้ชาวไร่เลย
นี่คือสิ่งที่ ปีการผิดปีนี้ท่านประธาน
ถ้าดูการผลิตปีนี้นี่อ้อย เขาจะผลิตได้เพียง
หกสิบหกล้านตัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ราคาไต่ขึ้นไประดับตันละพันนี่ดูดี
ดูดีกำลังจะถึงแล้วเก้าร้อยแปดร้อย
แต่เสียใจครับ มันขึ้นตอนที่ชาวไร่ไม่มีอ้อย

ผมเนี่ยมันสะท้อนตัวเลขนี้เหมือนกัน ทั้งอำเภอ
สมัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองที่เขาขายไม่ได้
เขาปลูกอยู่สี่พันไร่ วันนี้เขาปลูกอยู่แค่ห้าร้อยไร่เอง
ก็แสดงว่าทั้งพื้นที่ ทั้งส่วนรวม
เขาเลิกแล้วเขาไม่ทำชาวอ้อยเขาขาดทุน
จนทำอะไรไม่ได้แล้วมันถึงมีอ้อยน้อย เสร็จแล้วเป็นเพราะมาตรการรัฐบาลด้วย
รัฐบาลมีมาตรการ ที่ เรื่องอื่นแล้วมีผลกระทบต่อชาวไร่อ้อย
ไม่มีการซื้ออ้อยที่เผาซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ว่ามันกระทบชาวอ้อยเขาไม่ปลูกอ้อยแล้ว
เวลานี้ รายได้ของเกษตรกรจึงไม่สามารถพูดได้ว่าชาวไร่อ้อยร่ำรวยขึ้นไม่มี
ยางพาราก็ล้มเหลว ผมไม่อยากจะพูดมาก
ยิ่งท่านทวี พูดท่านทวีสอดส่องพูดถึงการทุจริต
เมื่อวานนี้ผมฟังอยู่ ผมเอาอันนั้นมาพูดเลยไม่ต้องพูดซ้ำ
เขามีกองทุนไว้สำหรับรักษามาตรฐานราคา
ยางพาราซื้อเข้าไป แล้วรัฐบาลนี้ไปเอายางนั้นไปซื้อ
ไปขายราคาถูก จนโลกเขาช็อก รายละเอียดไม่ต้องพูด
นี่ยังไงคือรัฐบาล นอกจากจะไม่ส่งเสริมชาวไร่ชาวนาเกษตรกรแล้ว
ยังใช้กองทุนที่จะช่วยเหลือชาวสวนยาง
ไปทำลายราคายาง
จากหกสิบกว่าบาทเหลือสามสิบกว่าบาทขายได้ยังไงยางคุณภาพด้วยโลกเขาช็อกไปหมด
ไม่ต้องพูดซ้ำ นี่คือเรื่องยางพารา เสร็จแล้ว
ท่านบอกว่านโยบายส่งเสริมท่านออกมาบอกว่า
ต้องปรับไล่ยางให้ปลูกต้นไม้ต้นอื่น อันนี้ท่านเขียนในหนังสือ
ทฤษฎีใหม่ใส่พืชตัวใหม่เข้าไป ให้ยางเป็นเพื่อนกับต้นไม้ต้นอื่น
ท่านทำที่ไหนอะ เห็นแต่ไปตัดของชาวบ้าน
เขาปลูกอยู่ตามภูเขาไปตัด ฉายเป็นเรื่องใหญ่เป็นผลงาน
ผลงานของคนไร้สติปัญญา ทำลายประชาชน
เวลานี้ไม่มีใครปลูกยางพาราแล้ว ผมตามหมู่บ้านนี่
ต้นเล็กเขาก็ ทิ้งไปไปปลูกที่อื่น
ไปปลูกอย่างอื่น นั่นคือความล้มเหลวของเรื่องยางพารา
แล้วพลเอกประยุทธ์ จะให้ผมชมเชยท่านเรื่องอะไร
ลองตอบมาสักข้อสิ รัฐมนตรีเกษตรเฉลิมชัย
ท่านประสบความสำเร็จเรื่องอะไร เรื่องการเกษตรเนี่ย
บอกมาที่สักข้อสิ เรื่องจริงหรือเปล่า
เนี่ยตั้งแต่ประมงผลไม้ทั่วไปทั่วประเทศ
แล้วเอาอะไรปศุสัตว์ก็ใช้ไม่ได้
ข้าวยิ่งเลวร้าย ท่านประธานครับ
ขอพูดเรื่องข้าวนิดเดียวมีคนพูดมากแล้ว
ก่อนที่คุณจะมายึดอำนาจเนี่ย
ชาวนาเขามีความสุข ชาวนาสุพรรณบุรี มหาสารคามอุดร
เขาออกมาพูดกันหมดว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่ก็ได้
ชาวนาที่มหาสารคามที่ทำที่ทำนาปัง
เขาบอกว่ามีปีที่เนี่ยเขาขายได้ไร่เนี่ยสิบไร่เนี่ย
สามารถที่จะ ลืมตาอ้าปากได้สร้างบ้านใหม่ได้
ชาวมันสำปะหลังที่บ้านกุดลัง สมัยนั้น
ผมไป หาเสียงที่มหาสารคาม
ผมเป็นผู้แทนสารคามด้วยเป็นอดีต
ชาวไร่มันปลูกห้าสิบไร่ เขาบอกว่า
นี่เขาทำมันสำปะหลังอยู่เขาสามารถจะออกรถปิกอัพได้เป็นอนาคต
นี่ ท่านประยุทธ์มาพอดี ท่านทราบไหม
ว่าชาวนา ก่อนที่ท่านจะยึดอำนาจเขามีความสุข
สำนักงาน สำรวจ ของธกส และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ได้รายงานไว้ในปีการผิด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปเปิดดู
เขาบอกว่าเงินทุนหมุนเวียนทางเศรษฐกิจจากชาวนาเพิ่มขึ้น หกแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วท่านไม่ดูที่รายได้ชาวนาท่านดูที่ไหน
เงินเพิ่มของเกษตรกร ที่เข้าโครงการแปลว่าโครงการจำนำนะ
ปีห้าสี่ห้าห้านี่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบล้าน
ปีห้าห้าต่อปีห้าหกก่อนท่านยึดอำนาจ

เวลายึดอำนาจแล้วทำได้แค่ไหนไง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อย

เงินเพิ่มของเกษตรกรที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
เขาไม่ได้เข้าร่วมเขาอยู่ข้างโครงการ

เพราะว่านายทุนต้องซื้อเกินกว่าราคาจำนำใช่ไหมล่ะ

เขาก็ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้าน
รวมแล้ว สองปีการผิดนี้
เขาได้เพิ่มขึ้น สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่ล้าน
แล้วก็ปีห้าห้าห้าหกสามแสน หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบหกล้าน

เพิ่มขึ้น หกแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยล้าน
ถามนายกประยุทธ์ที่นั่งอยู่ตอบนะครับ

ชาวนามีรายได้จากนโยบาย
ในการขายข้าวขายผลผิด

ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอบ

ที่ผมพูดนี่คือที่มา
ของธกส และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีสองพัน
รายได้ของชาวนาปีนี้

ชาวนามีความสุขเรื่องอะไร
ใครไปสำรวจทัศนคตินี้
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีสองพัน

ก่อนพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจ

รายงานผลการสำรวจทัศนคติ
ของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจำนำข้าวเปลือก
โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

เขาบอกทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
จุดหกเปอร์เซ็นต์ หนี้สินลดลงห้าสิบ
เงินจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือนเพิ่มขึ้น
บุตรหลานได้เรียนหนังสือสูงขึ้น
จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม

ปีนี้ท่านเป็นบอกมาสิ
สถิติอย่างเงี้ยมาเทียบกันสิ
ไม่ต้องพูดด้วยอคติไม่ต้องพูดโดยการเสียชัย
ไม่ได้พูดข้อมูลที่ทำด้วยตัวเอง

และข้อมูลมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

ไม่เชื่อก็ออกไปถามชาวนาดู
แต่ว่าอันนี้ผลวิจัยที่เป็นทางวิชาการ

ผมก็เลยอยากจะถาม

ในสมัยท่านประยุทธ์เขามีความสุขไหมเดี๋ยวนี้

วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยเขาจะมาชุมนุมอีก
กันยาเนี่ย

ความเสียหายต่อชาวประมง
ที่เขาต้องขายเรือประมงสามหมื่นล้านลำ
และได้สูญเสียอาชีพประมงทั้งหมด

ถึงจะลื้อฟื้นชีวิตของเขาคืนมาได้

ถ้าตอบไม่ได้ก็จะมานั่งอยู่นี่

ผมอยากกราบเรียนท่านว่า
เรื่องของการเกษตรเนี่ย

แต่ว่าไปแตะที่ไหนล้มเหลวที่นั่น

ก็ดูดีขึ้นแต่เขามีมันหรือสถิติการปลูกมัน
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวงการเกษตร แต่วันนี้ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านกำลังเอาปัญหาทั้งหมด ในเรื่องแก้ปัญหาโควิด
ได้ไหลไปทับถมพี่น้องเกษตรกร ไม่เป็นไร เพราะเขายินดีเจ้าอ้า
แขนรับลูกหลานเขากลับบ้านอยู่แล้ว มันเกิดจากการแก้ไขของท่าน
แก้ไม่ได้ อย่าลืมนะคำถามแรกอะท่านฟังอยู่ไหม
ผมตอบว่าตั้งแต่เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามอะ
เงินหนึ่งล้านล้าน แล้วก็แก้ปัญหากระทรวงสาธารณสุขสี่หมื่นล้าน
ท่านเอาไปทำอะไรอยู่ทำไมไม่ซื้อไม่ซื้อวัคซีน
ถ้าซื้อวัคซีนตั้งแต่เกิดปัญหาปีหกสาม การตายแบบระเนระนาด
ผมประทับใจมาก ไม่เคยซ้ำเลย แล้วก็เป็นความเสียหาย
ล้วนๆตอบที่เอาไปทำอะไรทำไมไม่ซื้อวัค
ตอบเรื่องนี้นะอย่าไปตอบเรื่องอื่นนะ
คำถามจดไว้ด้วยนะ ตอบให้ตรงคำถาม ท่านประธานครับ
ความเสียหายต่อภาคเกษตรกร ทำให้เกษตรกรอ่อนแอ
วันนี้ มาตรการที่ท่านให้ช่วยชาวนาปลูกข้าวไปเก็บเกี่ยวไร่ละพัน
ภาษาอีสานว่ามันบ่ภาษานวแรดดอก มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้
แต่ถ้าข้าวเขามีราคาผลผิดเขาได้ตันละหมื่นห้าไม่ต้องไปแก้อะไร
เขาช่วยตัวเองได้เขาขยันเขารู้ว่าเขาจะใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่
ชาวนาฉลาด ไม่ได้โง่อย่างที่ท่านคิดหรอก
เพราะฉะนั้น เรื่องราวของการเกษตรภาคเกษตรวันนี้
เรากำลังผลักคนหลั่งไหลกลับคืนสู่บ้าน คนที่เดือดร้อน
ก่อนเพื่อนคือนายกอบตนายกเทศบาลท้องถิ่นไง
โรงพยาบาลไง เดี๋ยวนี้นายกอบต อำเภอบ้านดุงบ้าน
ผมนี่เดือดร้อนมาก มาร้องเรียนหาที่จะพักพิงคน
รอสิบสี่วันก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาใช้เงินสำรองได้
กระทรวงมหาทัยบอกไป ใช้นั่นนู่นนั่นนี่ได้
ใช้เงินเตรียมเลือกตั้ง นายกประยุทธ์ตอบสิ
ว่าเงินกู้ไปเยอะๆเอาไปไหน ส่งคนกลับไปสู่ชนบท

แล้วบอกคนมากักตัว มื้อละ ห้าสิบบาท
วันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ทุกหมู่บ้านหรือว่า
ประกาศประกาศเป็นมาตรการไปสิ ค่าขนส่งเขาอยากกลับบ้าน
ประกาศให้ชัด ว่าค่ารถอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้เสร็จแล้วเวลานี้เนี่ย
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เข้ามาช่วยยินดีช่วย
แต่ผมเป็นผู้แทนราษฎร จำได้ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กู้เงินไปหนึ่งล้านล้าน เอาไปไหน
แล้วมิถุนานี่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่นะวันที่เก้าผิดกันอยู่ห้าวัน
กู้อีกห้าแสน ถามว่าเอาไปไหน
ทำไมไม่ส่งไปให้อบต ทำไมไม่ส่งไปให้เทศบาล
ทำไมไม่ส่งไปให้อบจ.
เขาจะเอาเงินมาจากไหน เขาไม่ได้กู้กับท่านนี่
ท่านกู้ไปแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมอยู่ไหนอะ
บอกมาสิ มีแต่ท่านสั่งกระทรวงมหาดไทย
มีหนังสือสั่งการไปบอกให้ใช้งบโน้นงบนี้งบนั้นได้
เขาไม่ต้องการหรอกเขาต้องการเงินโอนไปเลย
แล้วเขาจะแก้ปัญหาได้ไอ้นี่ นี่
กำลังจะทวงในฐานะลูกเกษตรกร
ท่านเอาปัญหาทั้งหมดเอาคนหลั่งไหลกลับไปชนบท
ไม่ว่า เป็นลูกหลานพ่อแม่เป็นญาติยินดี
แต่ว่าส่วนราชการที่เขาต้องรับผิดชอบล่ะ อำเภอล่ะ
เขาจะหาเงินที่ไหน ท่านมีแต่คำสั่ง
เป็นนายสั่งไม่ใช่นายก นายกเขาไม่เป็นอย่างเงี้ย
เขารับผิดชอบหลายมิติอย่างนี้ สุดท้าย ในเวลาสิบนาทีเนี้ย
ผมอยากจะพูดกับนายกประยุทธ์โดยตรง
พลเอกประยุทธ์จันโอชา ท่านประธานครับ
ใช้ถุงดำคุมผู้ต้องหาตาย ตายคนเดียวครับ
แต่พลเอกประยุทธ์ ร่วมกับนายพลประมาณ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
นายพลที่เป็นรัฐมนตรีด้วยกันที่ไปรักษาความมั่นคง
ที่ไปเป็นผู้อำนวยการโควิดไม่รู้อะไรไหม ไม่ต่ำกว่านายพลเอกประมาณร้อยคน
ผมกำลังกล่าวหาท่านอุปมาว่า ท่านกำลังใช้ถุงดำคุมคนทั้งประเทศ
กำลังจะตายไปวันละร้อยสองร้อย แล้วตายข้างเคียงอีกวันละเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วตายเพราะความอดอยากความคับแค้น ตายเพราะการปราบ ของท่านในคนเรียกร้อง
ท่านใช้มาตรการแบบ ไม่ใช่ประชาธิปไตย

นายพลน่ะนายพลร้อยคนนะ ดาวบนบ่าเต็มไปหมด
แสนยานุภาพน่ากลัวมาก กรีธาทัพเข้ามาแล้ว
ผมกำลังจะกล่าวหาท่านว่าแพ้ทุกแนวรบ
ท่านชนะแนวรบที่ไหนบ้างท่านประยุทธ์
ท่านทำสงครามกับความยากจนท่านชนะใช่ไหม
ชนะที่ไหน ประเทศไทยต้องชนะด้วยกันใครชนะบ้าง
นอกจากความทนของท่านเท่านั้น

พูดว่าหน้าด้านก็ไม่ได้เพราะว่าท่านประธานไม่ให้พูด

แล้วคนอื่นเขาชนะอะไรกับท่าน

แพ้เพราะการปราบปรามของท่าน

ท่านประยุทธ์ท่านชนะแนวรบ

ประเทศไทยเหลื่อมล้ำมากที่สุด
คนจนเพิ่มขึ้นมากที่สุดที่ท่านชนะเหรอ

ท่านประยุทธ์ ท่านท่าน

ท่านมีกองทัพทั้งหมดโดยสยบท่านนะ
มีตำรวจทั้งหมดท่านปราบปรามยาเสพติดได้ไหม
ก็ไม่ได้แนวรบยาเสพติดก็แพ้
แพ้ราบคาบที่สุด
ประชาชนรู้ดีที่สุดพิสูจน์คำพูดของผมมาก
ประชาชนบอกว่าในหมู่บ้านวันนี้
ทำไมไม่มีปราบปรามยาเสพติด
นี่บ้านผม อุดรสร้างขอมทุ่งฝนบ้านดุง

ภาคใต้ที่เขาทำวัวชน
ผมไม่ได้ตั้งใจดูแต่ไปเจอข่าวท่านประธาน
พวกทำวัวชนนี่ถูกจับ
เขาเลยบอกเอ้ยวัวชนมาจับทำไม
ทำไมไม่จับค้ายาเสพติดเขาเลยติดป้ายเลย
หมู่บ้านนี้ต้อนรับยาเสพติด เห็นไหมล่ะ

แพ้ไง แล้วความสงบภาคใต้ชนะไหม

แล้ววันนี้สืบทอดอำนาจมาอีกสองสามปี

ฟังการอภิปรายของภาคใต้สามจังหวัด
ท่านชนะที่ไหนท่านประยุทธ์

ถ้าวัดด้วยความเป็นอยู่ของชาวนา

ลาวข้ามมาท่านทำไมไม่ผลักดันไป
ข้ามมา เขาพระวิหาร เขมรมาสร้างพื้นที่อยู่ที่ที่ส่วนกลาง
ไม่ผลักดันเข้าไปก็เป็นทหารหารไม่ใช่เหรอ
แพ้ ชนะที่ไหน ไม่เห็นมีชนะที่ไหนเลย
ชนะที่พม่าเหรอ พม่าคนสองแสน
กำลังรอเข้ามาเมตตา จาก นโยบาย ต่างประเทศ
กำลังจะอยากจะช่วย แพ้อีก ชนะที่ไหน สรุปแล้วนี่
ท่านไม่ชนะท่านจะอยู่ทำไม แพ้มาเจ็ดปีไม่เข็ดหลาบเหรอ
ต้องการแพ้อีกไปกี่ปีอะ หรือว่าคิดว่าจะกรอบกู้ได้
ไม่มีหรอก ทำใจซะเถอะท่านพลเอกประยุทธ์
จันโอชา ท่านพลเอกประยุทธ์ผมอยากพูดกับท่านตรงๆได้ไหม
พอเห็นท่านเป็นนายกนี่ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นครั้งแรกในการเป็นผู้แทนรัศดร
จริงเลย เพราะถ้าความรู้ความสามารถเท่านี้
ความสำนึกเท่านี้ หลายคนก็ด่าท่านไม่มีจิตสำนึก
ผมว่ามันยังไม่พอนะ มันมีอะไรอีกที่จะด่าดีกว่านี้
ด่าแล้วให้เกิดสำนึก ผมเลยพูดกับเพื่อนๆว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่มีจิตไม่มีจิตสำนึก
ถึงความเดือดร้อนถึงความรับผิดชอบ
ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านรู้จักความรับผิดชอบไหม
ไหนบอกว่าสัญญาอีกไม่นานนะจะคืนความสุข
มันเจ็ดปีนี่มันนานนะ ถ้าปีเดียวไม่นาน
ร้องเพลงอ๋อยอ๋อยยึดอำนาจแล้วร้องเพลงอ๋อยอ๋อยเลย แล้วเป็นยังไงล่ะ
แต่งเพลงก็ได้ร้องเพลงก็ได้ล้มเหลวสิ้นท่า
ประชาชนไทยเขาอยากได้ประเทศไทยคืน
เขาบอกผ่านผมมา
เขาบอกมากที่ผมทำไม่ได้ก็มีเขาฝากนู่นฝากนี่มา
อย่าฝากผมมาเรื่องนั้นมันไม่ได้

ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎร ผมไม่เคยเห็นนายกคนไหน
ที่จะโดนด่าทั่วประเทศ
โดนด่าตั้งแต่เด็กมัธยม เด็กมัธยมไม่ใช่ด่าเฉพาะพวกนี้นะ
พวกมาไอ้เนี่ย พวกมาประท้วงเนี่ยอยู่บ้านเขาก็ด่า
ผมให้เด็กคนหนึ่งมาเฝ้าคอกแพะผม
มันยังด่าประยุทธ์เลยผมว่า
มันจะเอาใจผมหรือยังไงแต่ว่าผมมันด่าตอนที่ผมไม่ได้ยิน
ผมเดินมา นี่
ความทุกข์ยากเดือดร้อนความคับแค้นใจ
คนที่จะด่าคนมันต้องครับแค้นใจนะไม่ใช่อยู่อยู่เขาด่า
เขาด่าทั่วบ้านทั่วเมืองจริงท่านประยุทธ์
ส่วนคนชมเนี่ยผมไม่ได้เดินไปกับท่าน
ผมก็เลยไม่เห็น คงจะมีข้าราชการชมท่าน
ท่านก็เลยเหลิงไป แต่ท่านประยุทธ์ดูด้วยผลงานได้ไหม
ท่านสำเร็จเหรอ

นโยบายที่ทันสมัยมาก
เช่น ดิจิตอลในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม

อนาคตนี่รุ่งโรดเหรอ
นั่นคือสิ่งที่ชี้แล้ว
ว่าท่านไม่สามารถทำประสบความสำเร็จได้หรอก ออกไปเถอะ
ถ้าจะให้เขาคิดถึงบ้างก็ลาออกไป ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกลาออกแล้วก็แล้ว
มีอะไรจะช่วย ถ้าเดือดร้อน
ลาออกเถอะ ถ้าไม่ลาออก
วันนี้ผมขอพูดกับผู้แทนราษฎรด้วยกัน
ผู้แทนราษฎร พรรคที่ยกมือให้นายกรัฐมนตรีนาย พลเอกประยุทธ์
เป็นนายกอยู่วันนี้ ฟังทางนี้ รวมทั้งท่านประธานด้วย
ถอนมือออกมา เห็นแก่เจตนาความเดือดร้อนประเทศไทย
ประเทศไทยมองทางไหนกำลังจะจมลงจมลงจมลง
นอกจากเป็นเพราะท่านประยุทธ์ยังเป็นเพราะมือของท่านด้วย
ผมชมเชยมือของผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาล
ในฐานะที่ท่านตั้งนายกได้ แต่ว่าสองปีมานี้นี่
มันไม่พอที่จะถอนมือออกแล้วเหรอ หาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ?
เถอะ สร้างวิรกรรมเถอะ ไอ้วันที่ท่านยกมือให้ท่านประยุทธ์นี่
เขาอาจจะตำหนิท่านไม่เป็นไรแต่ผมไม่ตำหนิ
ผมยังชมเชยท่านว่าให้มีรัฐบาลในสถานการณ์อย่างนี้
แต่วันนี้ผมขอขอกราบ มือสิบนิ้ว ขอกราบวิงวอนผู้แทนราษฎรด้วยกัน
ตั้งแต่ท่านประธานลงไป ให้เลิก ยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สุภาพบุรุษที่แพ้ทุกแนวรบ เป็นทหารที่ดีก็ไม่ได้
เพราะว่านอกแถวมายึดอำนาจ ลึกๆไปแล้ว ขออนุญาตนะ
ไม่ได้ดูถูกถาม เป็นนายพลมานี่เก่งอะไร
รบชนะสงครามที่ไหนบ้าง มีคนเขาเล่าให้ผมฟังว่า
ท่านเป็นนายพลมันเกี่ยวกับนกกาว่าวตัวหนึ่ง
รู้จักไหมนกกาเหว่า นกกาเหว่าไข่ไว้ให้แม่กาฟัก

ให้ท่านได้เจริญรุ่งเรือง ใช่ไหม ผมไม่เชื่อเขาเขาเล่าให้ผมฟัง
เพราะฉะนั้นผมจึงกลับมายังผู้แทนราษฎรทุกท่าน
วันนี้มือของท่าน จงสนองตอบต่อประชาชน
ที่ต้องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี โดยการยกมือไม่ไว้วางใจ
ในวันเสาร์นี้ด้วย กราบขอบพระคุณครับ
ผมขอไหว้ตอบท่านกจิตนะครับ แล้วก็ขอให้สมาชิกเขา
ได้มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของเขาครับ เชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ